ดูข่าวนี้แปลกนะคะเจ้าของหอพักนี่งง
คนในหอพักนี่ก็งงแต่ไม่ใช่แค่งงอย่างเดียว
เขากลัวกลัวว่าไฟจะไหม้มันไม่ได้เกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
แต่มีคนมาวางเพลิงอยู่ดีผู้ชายคนนึงนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้วราดน้ำมันเอามาทั้งแกลลอนเลย
แล้วจุดไฟพลึบหนีไปนี่เป็นครั้งที่สองแล้วคุณผู้ชม

นั่นน่ะสิ เออ คุณผู้ชมก็สงสัย ทำทำไม
แล้วที่สำคัญหอพักแห่งนี้มีคนพักเป็นจำนวนมากนะคะ
คุณนึกถึงคำว่าหอพักคนก็ต้องอยู่เยอะ
คนทำงานนักศึกษาเขาอยู่กันที่นี่และถ้าเกิดไฟมันไหม้หอพักขึ้นมาเนี่ย
มีคนเจ็บคนตายนะคะตีสองกว่ากว่าจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ของหอพักที่อยู่ในตำบลกุฎป่องอำเภอเมืองเลยค่ะ
จังหวัดเลย สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาผู้ชายคนนี้ค่ะ
เนี่ยใส่เสื้อสีดำเนอะถ้าดูอย่างนี้ก็เข้ามาเสร็จปุ๊บขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
เอาแกลลอนน้ำมันเนี่ยราดตรงจุดแรกที่เขาไปราดเนี่ย
มันจะเป็นลักษณะกองขยะแล้วมันมีกองกระดาษอยู่เขาเข้าไปเราไม่ได้เห็นชัดเจน
เพราะตึกเนี่ยมุมตึกมันบังแต่สักแป๊บนึงที่เขาไปอยู่ตรงนั้น
ไฟมันลุกพลึบสีแดงขึ้นมาหลังจากนั้นเขาก็ยังเอาแกลลอนน้ำมันเนี่ย
ไปราดออกมาตรงทางออกด้านนอกหอพักแล้วจุดไฟอีกค่ะ
เจ้าของหอพักนะคะชื่อคุณจิตานันลมรถค่ะอายุสี่สิบสามปี
เธอบอกเลยว่าคุณนักข่าวไม่รู้จะทำยังไง
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนี่ครั้งที่สองแล้วที่คนร้ายมาก่อเหตุแบบนี้
เดือนมิถุนายนที่ผ่านมานั่นแหละบ่ายสองกว่าๆเรียกว่ากลางวันแสกๆ
เคยมาก่อเหตุแบบนี้แล้วครั้งหนึ่งเอาน้ำมันเบนซินเนี่ยนะคะ
ใส่ถุงพลาสติกแล้วโยนขึ้นไปบนหลังคาก่อนจะโยนก้นบุหรี่ที่มันยังติดไฟอยู่
โยนขึ้นไปคงกะจะให้ไฟเนี่ยไหม้แต่โชคดีตอนนั้นเนี่ยไฟมันไม่ลุกนะคะ
ก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาเรื่องเอาราวอะไร
เพราะตอนนั้นไฟยังไม่ไหม้จนกระทั่งนี่คือภาพที่เกิดเหตุครั้งที่สองล่าสุด
ยืนยันว่าเธอไม่เคยไปมีเรื่องกับใครคนเช่าหอพักที่นี่ส่วนใหญ่เป็นคนทำงานทั้งนั้นเลย
ก็ไม่รู้ว่าคนร้ายต้องการอะไรกันแน่กลัวที่สุดคือ
ถ้าเขามาก่อเหตุได้สองครั้งกลัวจะมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เขาน่าจะมีน้ำมันเบนซินนะคะ แล้วเขาก็ลาด อ่า ถือถือขวดน้ำมันมาด้วย
มันเป็นแกลลอนน้ำมัน แกลลอนน้ำมัน เล็ก แล้วเขาก็ราดใส่ อ๋อเป็นแกลลอนน้ำมัน ครับ
กองกระดาษซึ่งตรงนี้เราจะเอาไว้ใส่กระดาษ
ครับ กระดาษเอาไว้ใช้งานเขาก็ลาดลาดลาดลาดลาดลาดไป
แล้วเขาก็กลับไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ แล้วน้ำมันอะเขาก็เท เทให้เป็นทางอะค่ะ ครับ
ทางไปอยู่ที่หน้าบ้านเรา พักใช่ อ่าอีกจุดหนึ่ง
สักพักเขาก็เสด็จให้น้ำมันมันหมดน่ะ เขาก็โยนถัง อ่าครับครับ
ถังไปทางฝั่งด้านข้างอะ แล้วเขาก็ลงจากรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็จุดไฟ ครับ
เขามีจุดประสงค์ให้ไฟน่ะ มันมาตามทาง ให้มันมาระเบิด ตรงนี้ ใช่ อืมแต่ที่ลาดที่ลาดน้ำไว้
และน้ำมันไว้ คุณจิตตานันเนี่ยเจ้าของหอพักนะคะ
ตอนนี้บอกว่าวอนตำรวจเนี่ยจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้มาดำเนินคดีหน่อย
เพราะมันอันตรายมากที่สำคัญไอ้คำถามที่คุณผู้ชมสงสัยแบบนี้ว่าทำทำไม
เชื่อว่าเดี๋ยวตำรวจจะเป็นคนถามเขาที่ฉันก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ อืม นั่นน่ะสิฮะ